ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสลดใจนะคะ
เพราะว่ามีแม่รายหนึ่งค่ะมีลูกสองคนเนี่ยนะคะ
พาลูกทั้งสองขึ้นรถไฟฟรีจากจังหวัดนครสวรรค์มาที่จังหวัดพิษณุโลก
พอลงจากรถไฟปุ๊บค่ะมองซ้ายมองขวา
หันไปเห็นร้านทองอยู่แถวสถานีรถไฟพิษนุโลก
นเข้าไปเลยค่ะทำทีทำท่าเป็นลูกค้าหลังจากนั้นเล็งเห็นสร้อยหนึ่งเส้นเอามือคว้าหมับเลย ยัดเข้าไปในปากอมแล้ววิ่งหนีเลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายหกล้มพลเมืองดีไปจับกลุ่มตัวไว้ได้ค่ะ
ค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
คว้าสร้อยทองจากร้านทองแล้วก็พยายามจะวิ่งหนี
แต่ว่าสุดท้ายค่ะวิ่งไปได้ไม่ไกลนะคะไปล้มอยู่ตรงมุมนั่นแหละ

พลเมืองดีเขาเห็นเพราะว่าคนที่อยู่ในร้านทอง
เขาก็ออกมาตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยนะคะ
ล้มแบบนี้แล้วพลเมืองดีก็จับกลุ่มตัว
แล้วก็พาเดินทางกลับมาที่จุดที่เธอขโมยของ

ผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แต่ว่าเป็นผู้พิการด้วยนะคะ มือขวาด้วนค่ะ ตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกนะคะ ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ฉกทองมาก็คือห้างทองจงลักษณ์

ถามเป็นไงมายังไงล่ะมาก่อเหตุ
รับสารภาพว่าก่อนหน้านี้เป็นขอทานค่ะ
อยู่ที่นครสวรรค์ก็เดินทางมาพิศนุโลก
ด้วยรถไฟฟรีมากับลูกสองคน
คนโตสิบห้าปีคนเล็กสิบสองปีนะคะ
ช่วงเช้าค่ะเดินเข้าไปห้างทองจงลักษ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟที่ตัวเองมาถึงมากนัก

ขอดูสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึง
ดูไปหลายเส้นเลยเจ้าของร้านก็เอามาให้ดูหลายเส้นเหมือนกัน
ในช่วงที่เห็นว่าเจ้าของร้านเผลอค่ะ
ฉวยมาได้หนึ่งเส้นวิ่งออกจากร้านไปทันที
และช่วงที่วิ่งเนี่ยก็กลัวเวลามันอยู่ในมือเดี๋ยวมันจะตกเนี่ยนะคะ
ก็เลยยัดเข้าไปในปากตัวเองอมสร้อยทองเอาไว้
และสุดท้ายเนี่ยค่ะมาเกิดสะดุดตรงมุมพอดีเลย
พยายามจะวิ่งต่อแต่ชาวบ้านมาจับกลุ่มตัวไว้ได้
เอาฟังเสียงผู้ต้องหาเขาพูดถึงเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าเธอจะรับสารภาพว่าที่เธอทำลงไปเนี่ย
เพราะว่าเงินไม่พอใช้จริงลูกก็ต้องเลี้ยงสองคนเนี่ยนะคะ
ขอทานตอนที่เคยเป็นอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย

พอใช้กะจะมาหางานทำใหม่ที่พิศนุโลก

แม้ว่าจะอ้างมาทั้งหมดนี้ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีค่ะ
ข้อหาวิ่งราวทรัพย์ส่วนลูกสองคน
ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รับตัวไปดูแล
ผู้หญิงคนนี้นะคะถูกดำเนินคดีค่ะในข้อหาวิ่งราวทรัพย์นะคะ
มันก็มองเป็นเรื่องของสังคมได้เหมือนกันนะ

เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยเหลือดูแลหน่อยแล้วกันนะคะ
เป็นเรื่องของอาชีพไม่มีฐานะยากจนเนี่ย
เบี้ยยังชีพเรื่องของเบี้ยพิการเนี่ยไม่น่าจะพอนะ
หนึ่งชีวิตกับอีกสองชีวิตคือลูกด้วย